ในวันนี้ครับเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ไป โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา เพลงที่หนูร้องอะมันเปรียบเสมือนกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่มีทำนอง
สุดยอดแล้วน่ารักจริงครับ
ตัดสินใจยากมาก
และทีมที่จะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกชิงชนะเลิศ

ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง สนับสนุนโดย

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สิบเอ็ดของการพบกันระหว่าง
ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเก้า
กับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
การต่อสู้เพื่อทุนน้ำใจให้บ้านเกิดของทีมกระต่ายซ่าและลูกหมูสามตัว

ซึ่งในวันนี้จะเป็นยกชิงชนะเลิศที่มีเงินทุนสูงถึง สามหมื่น บาท
มอบให้กับทีมที่มีคะแนนสะสมมากที่สุด
ส่วนทีมที่ได้คะแนนน้อยกว่าจะได้รับทุนหนึ่งหมื่นบาท
ใครจะขวาทุนปันน้ำใจไปได้มากกว่ากัน
ต้องไปติดตามชมความน่ารักและเพลงเพราะจากเด็กๆทั้งสองทีมได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
เชิญพบกับกรรมการเสนาหอยอาจารย์เจนพบคุณฝนธนสุนทร
และพิธีกรขวัญใจแม่ยกคุณชัยยามิตรชัย
ร้องได้ยกกำลังซ่ามาแล้วจ้ะพ่อจ้าแม่จ๋า

สำหรับการแข่งขันสำหรับเด็กที่เสียงดีและมีน้ำใจ
ในวันนี้ครับเป็นรอบชิงชนะเลิศ
กรรมการทั้งสามท่านอย่าลืมนะว่าวันนี้มีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
เทให้หมดหน้าตักสิบคะแนนเลย
สิบคะแนนของทุกท่านนะครับมีผลต่อทั้งสองทีมนะครับ
จำเอาไว้นะฮะในวันนี้

เป็นไงบ้าง ข้างในเป็นไงกันบ้างลูก?
โอ้ยอยู่ข้างในครับซ้อมกันขมักเขม้นเลยครับผม
คึกคักกันมากเลยครับผมผมตื่นเต้นแทนเด็กนะครับเออ

ให้วอร์มไปนะพี่เลี้ยงให้กำลังใจน้องเยอะนะ
แล้วก็บอกว่าให้เขาทำให้มีความสุขให้เต็มที่ของเขาเชื่อในศักยภาพนะ

ครับ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพาลูกๆออกไปครับผมจ้ะเตรียมตัวกันไปก่อนนะ
ระหว่างน้องเตรียมตัวอยู่ครับ
กรรมการมีเกณฑ์การตัดสินอย่างไรบ้างครับ
ก็คือต้องดูทุกส่วนเลยนะคุณพ่อเนาะไม่ว่าจะเป็นเสียง

แล้วก็ความสมัครสมานสามัคคี

แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์

ภาพรวมเนี่ยต้อง ต้องสมบูรณ์แบบที่สุด ครับ ใช่

ว่าลูกๆเขาเตรียมอะไรมา เออ

ในเมื่อเรายังไม่เห็นไม่ไม่รู้อะไรมาก่อนเนี่ยครับ
แสดงว่าก็ต้องตัดสินกันต่อหน้านี่แหละ
ออกมาทำให้เต็มที่สนุกกับมัน
มอบความสุขให้กับพวกเราทุกคนแล้วก็ทางบ้านด้วย

ค่ะ มาขอเชิญน้องทั้งสองทีมขึ้นสู่บนเวทีเลยครับ

มาทำเพื่อศูนย์ซีนาปิสว่าลอเรนโซค่ะ

ในศูนย์ก็จะมีเกี่ยวกับเด็กกำพา

หนูมีอะไรอยากจะพูดกับเขาไหมลูก
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดที่จะทำเท่าที่เราทำได้นะ

ดีเทลมาสู้เพื่อใครกันลูกในวันนี้
ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งค่ะ

หนูอยากจะบอกอะไรกับผู้ป่วยที่หนูเคยไปให้ความสุขกับเขา

อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาลูกทีมของเรา
ลูกทุ่มเลย อะและส่วนทีมหนูลูกเตรียมเพลงอะไรมาลูกวันนี้ นักร้องบ้านนอก พุ่มพวงนะฮะ

อยากฟังทีมไหนก่อนครับ เมื่อครั้งที่
แล้วเนี่ย ลูกหมูเขาเริ่มไง คราวนี้ควรจะเป็นกระต่ายซะ ครับ ค่ะ อ่า
นะ ส่วนลูกหมูสามตัวลูก ขึ้นอยู่กับผู้ปกครอง

มาพบกับทีมกระต่ายซ่าจากจันทบุรี
ในบทเพลงโอ้โหบางกอกครับ
โอ้โห ทำไมบางกอกคนมันเยอะขนาดนี้เนี่ย

โอ้โห รถไฟฟ้า
รถตุ๊กตุ๊ก รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โอ้ยจะตื่นเต้นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ที่จันทร์บ้านเราก็มี
โอ้ตึกสูงมากเลยสูงถึงฟ้าเลย
โอ๊ยเด็กพวกนี้จะพูดอะไรกันนะกันหนา

ว
รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝรกผมหัวบ้านหนา
หลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวาย

เอ๊ะ บ้าออนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา
ระวัง เรียบอ่างกะปีเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรานี่สิไก่นะ
ตอนโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา
ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา
โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบานนอกตั้งหลายศอกหลายวา
รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิ

เอาใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้
ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า
คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้น
ผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า
รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้
ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า

ผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้น
ถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า
รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
คนบางกอกฝั่งนี้หน้าตาดีจริงๆ
เลย แต่ฉันว่าฝั่งนี้หน้าตาดีกว่านะ แต่ฉันว่าสามคนข้างหน้าเนี่ยหน้าตาดีที่สุด ใช่ ใช่เลย โอ้ย มีคำ เออ

ทำได้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวทีมสองเราจะทำยังไงแค่นั้นเอง แต่ ชื่นชมว่าสุดยอดแล้วน่ารักจริงๆครับเอา แล้ว
ขอบคุณพี่หอยครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะทำได้ดีทุกคนตั้งแต่ออกมาเลยมีการสร้างเรื่องราวด้วยนะคะ
แล้วก็หนักใจด้วยว่าจะมอบคะแนนให้กับใครดี ขอเป็นกำลังใจให้วันนี้ไม่ติอะไรเลยค่ะ

ขอบคุณพี่ฝนครับมาถึงท่านสุดท้ายคุณปู่ว่าไงครับ
เด็กเขาทำให้ความงามในอดีตเนี่ยมันได้กลับมาฉายความงดงามเพิ่มขึ้นในยุคของเขา
ปู่อยากจะให้หนูภูมิใจ ว่าเพลงลูกทุ่งนะลูกมันเป็นเพลงของแผ่นดินลูก
เพลงที่หนูร้องอะมันเปรียบเสมือนกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่มีทำนอง
คนที่ได้รังสรรค์เพลงดีๆอย่างนี้เขาคือเทวดาเพลงผู้ยิ่งใหญ่ชลธีธานทองศิลปินแห่งชาติ
และที่สำคัญที่สุด นักร้องคนแรกที่ทำให้เพลงนี้งดงามและอยู่เป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้
เขาจากพวกเราไปแล้วเขาชื่อบุษบาอธิษฐาน
เขากำลังยิ้มที่ลูกได้ถ่ายทอดเพลงของเขาออกมาได้งดงามสมวัยสมยุคสมัยเหลือเกิน
เก่งมากเลยได้รับคำชมไปทั้งสามท่านแล้วแต่จะยังไม่ให้คะแนน
เพราะกรรมการทั้งสามท่านมีสิทธิ์ให้คะแนนเทคะแนนสิบคะแนนครั้งเดียวเท่านั้น
เอาละครับทีมกระต่ายซ่านะฮะไปนั่งกับผู้ปกครองด้านบนก่อนครับปรบมือให้น้องๆด้วยครับ
จบไปแล้วกับโชว์แรกจากทีมกระต่ายซ่าที่ได้เลือกบทเพลงโอ้โหบางกอก
มาเรียกความประทับใจจากกรรมการ
ต่อห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ทีมลูกหมูสามตัวเลือกบทเพลงนักร้องบ้านนอกมาสู้กับโอ้โหบางกอกจากทีมกระต่ายซ่าไม่รู้ว่างานนี้จะหมู่หรือจ่าต้องมาดูกันครับ
อีกหนึ่งทีมที่จะมอบเสียงเพลงเพราะๆเสียงที่เป็นกุศลในวันนี้ด้วยนะครับจากทีมลูกหมูสามตัวในบทเพลงนักร้องบ้านนอกครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับละคร เรื่องนักร้องบ้านนอก

ทะดำทะดำทะดำทะดำทะดำ
พวกเฮาแก๊งนางฟ้า
นี่นา สิพา

ฉันจะต้องไปเป็นนักร้องที่กรุงเทพ
แค่คิดก็มีความสุขแล้ว
พี่ฟาดิน
พี่ฟ้าดินกรุงเทพมันน่ากลัว อย่าไปเลยนะ

ก็ให้พวกหนูไปด้วยสิ โอเคไหม
พวกเธอนี่ น่าเบื่อน่ารำคาญกันจริงๆ
พี่ฟาดินแต่พี่ฟาดินต้องลองฟังเสียงพวกเราก่อนได้ไหม
นะนะนะนะ อ่า จะทนฟังดูก็ได้
พี่มาปังพี่มาปังจำเพลงนั้นได้ไหม นักร้องบ้านนอกไงอะ
ลองพร้อมกันกับหนูนะหนึ่งสองสาม ไม่เด่นไม่ดัง
จะไม่หลังกลับไป
วันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไร จะโชคดี
ว้ายตายแล้ว
ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่มันมาฟัง
นี่มันเสียงช้างเผือกในป่าใหญ่นี่นา
ลัญญาเธอก็เลิศอะ
เสียงเธอหวานเหมือนน้ำผึ้งเดือนห้า
ส่วนหน้าเธอก็สวยเหมือนโดนผึ้งต่อยมาเลยอะ
ฉันให้พวกเธอไปกรุงเทพด้วยก็ได้

แก๊งลูกหมูสามตัวพร้อมไหม

เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
ให้มาคิดถึง

ทุ่งนาเสียจัง บ้านฉันนี้คงคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับบ้านนา
อยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง
แต่อยากจะดังด้วยความหวัง
อยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ยังสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
มันเจ็บในสวงเมื่อย
หาย ไม่เด่นไม่ดัง
จะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี
สุริยนต์ ยาม สนธยา
จะกลับบ้านนาตอนชื่
เสียงเราเออมี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้
จะกล่อมน้องพี่
และแฟนเนอเพลง
ว่า
จะจบเหมือนพี่แก่คนนี้
จะกลับมา
ก่อนจากบ้านมา

ให้ช้ำสวง

ให้เขาลวง มันเจ็บในสวงใน
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยาม สนธยาจะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี
จะอยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่
และแฟนเพลง
ลูกเอ้ยชื่นฉ่ำใจจริงเลย
โอ๊ยคณะกรรมการพ่อ

รู้สึกยังไงครับกับหลาน
อยากจะบอกหนูว่าหนูทำได้งามมาก
บางทีเราตั้งใจมากในการที่จะขึ้นคำแรกวักแรก
วงการเพลงลูกทุ่งเขาเรียกว่าวักทอง
หลังจากที่ดนตรีอินโทรมาแล้วเนี่ยวักทองต้องเอาให้อยู่
เพราะเวลาเขาฟังเนี่ยเขาพิจารณาจากวรรคทองอย่างเดียวลูก
เสียงดี น้ำหนักเสียงดี
จังหวะลงห้องลงพอดีเทมโปหรือเปล่า
อันนี้คือข้อควรระวังนะลูกนะ
เป็นข้อควรระวังเล็กๆจากปู่

วงการที่เป็นลูกทุ่งแท้ที่เป็นมรดกของเรา
มันจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง

เขาทั้งหมดไม่ใช่แค่สามคนค่ะหกคนเลย
เขาจะเป็นทายาทของลูกทุ่งที่จะสืบทอดต่อไป
วันนี้ตัดสินใจยากมาก
เพราะว่าชอบทั้งคู่เลย
อีกครั้งหนึ่งค่ะ เก่งมากค่ะ
ช่วงร้องสามคนเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เราลุ้นนะ
ว่าลูกคอมันจะไปด้วยกันหรือเปล่า
เขามาลูกคอแบบ เฮ้ยมันเป็นสีเป็นเส้นเดียวกันเลยนะ ไปด้วย กัน
อันนี้ต้องขอปรบมือให้ก่อนเลย
พี่เชื่อว่าวันนี้ทุกคนมีความสุข
และนอกจากนั้นน้องเป็นคนดีวันนี้จะมาทำบุญด้วย

ความสวยไม่คงที่

ข้าวหลามหนองบนอยู่ชนบุรีครับ
โชว์เพลงนักร้องบ้านนอกของทีมลูกหมูสามตัว
จบลงไปแล้วอย่างสุดประทับใจ
กรรมการจะตัดสินให้ทีมใดชนะ
ช่วงหน้ารู้กันห้ามพลาดครับ
และทีมที่จะได้ทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดในยกชิงชนะเลิศมูลค่า สามหมื่น บาท
ได้แก่ทีม โอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า ไม่เด่นไม่ดังจะไม่
ถึงเวลาแล้วครับคณะกรรมการ

และทีมที่จะได้ทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดในยกชิงชนะเลิศ
มูลค่าสามหมื่นบาท

ลูกหมูสีฟ้ากระต่ายซ่าสีชมพู
ยังไงก็ได้
ข้อ

ตอนนี้ทีมกระต่ายซ่าได้ไปสิบคะแนนแล้ว
ผมจะขอคะแนนจากคุณฝนธนสุนทรครับ
และอีกสิบคะแนนที่คุณฝนกำลังจะยื่นให้คือทีมไหนครับ
เท่ากับต่อลมหายใจให้ทั้งสองทีมในเวลานี้
แต่ตอนนี้ความหนักใจตกอยู่ที่พี่หอยแล้วครับ
และทีมที่จะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกชิงชนะเลิศมูลค่า สามหมื่น บาท

และทีมที่จะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในรอบชิงชนะเลิศมูลค่า สามหมื่น บาทได้แก่ทีมกระต่ายซ่า
มาดูผลรวมคะแนนของทั้งสองทีมพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
กระต่ายซ่านะครับมีคะแนนทั้งสิ้นนะครับสามร้อยสองคะแนน

มีคะแนนทั้งสิ้นสองร้อยเก้าสิบคะแนนครับ
เด็กน้อยลูกเอาทีมที่ได้ชัยชนะก่อนก็แล้วกัน
ใครจะเป็นตัวแทนอยากจะพูดอะไรไหมลูกว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้
เราทำได้สมดังตั้งใจแล้วเราประสบความสำเร็จแล้วไหนลองพูดสิลูก
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้ทุกๆคนมีโอกาสได้มาร้องเพลงบนเวทีนี้นะคะ

มาถึงนางฟ้าสามองค์ฝั่งนู้นบ้างแล้ว
ให้กับผู้คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับแม้ว่าผลจะแพ้ชนะ
แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันตลอดไปเหมือนเดิมครับ
เอามาขอฟังเสียงตัวแทนทางฝ่ายลูกหมูสามตัวบ้างดีกว่าครับ
ในฐานะตัวแทนศูนย์ซีนาปิสแห่งบ้านโลเรนโซนะคะ ครับ
ต้องขอขอบคุณรายการนี้มาก
ที่ให้โอกาสเด็กๆได้มาแสดงออก
และทำในกิจกรรมในครั้งนี้
ซึ่งเป็นกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่มาก
ขอยอมรับว่าใจน้องทั้งหกคนนี้ยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทรเลยค่ะ
หวังว่าประเทศไทยยังมีเด็กอย่างนี้อีกเยอะค่ะ

ในนามของศูนย์ ความเป็นเลิศทางโรคมะเร็งของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
ต้องขอขอบคุณรายการร้องได้
ยกกำลังซ่าก่อนนะครับ
ที่ให้โอกาสเด็กได้มาแสดงความรู้ความสามารถในการร้องเต้น
แล้วยังได้สร้างกุศลให้ชุมชนของบ้านอันนี้
รายการนี้สุดยอดมากครับ
หนูจำไว้นะลูกว่าถึงเราจะจากกันไป
คำว่ามิตรภาพคำว่าเพื่อนก็ยังอยู่เหมือนเดิม

ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันข้างหน้าผมเชื่ออย่างนั้นครับ

ในครั้งหน้าว่าศึกของจังหวัดไหนจะมาเจอกันใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
จบไปแล้วกับการแข่งขันระหว่างทีมกระต่ายซ่าจังหวัดจันทบุรี
และทีมลูกหมูสามตัวจังหวัดชนบุรี
ในที่สุดทีมกระต่ายซ่าก็คว้าเงินทุนไปมอบให้ศูนย์ความเป็นเลิศด้าน
มะเร็งโรงพยาบาลพระปกเก้าจังหวัดจันทบุรีจำนวน ห้าหมื่น บาท
และทีมลูกหมูสามตัวก็ได้มอบทุนน้ำใจนี้
ให้แก่ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชลบุรีจำนวน สี่หมื่น บาท
ขอบคุณน้ำใจของเด็กทั้งสองทีมด้วยครับ
ก่อนที่เราจะ จากกันในวันนี้นะครับ
พี่แซคก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเจอกับ น้องๆทั้งหกคนนะครับผม
ได้กินขนมร่วมกันได้ทำอะไรหลายอย่างร่วมกันนะครับผม
แล้วก็ที่สำคัญ ประสบการณ์ครั้งนี้พี่แซคจะจดจำไม่มีวันลืมเลยนะลูก
ค่ะและในวันนี้เรามีของขวัญให้ด้วยค่ะ
มีของขวัญด้วยเหรอคะ ค่ะ ค่ะแม่ ใช่ค่ะเฮดดำหนึ่งสองสามเย้
รูปภาพนี้นะคะ ก็มอบเป็นของที่ระลึกนะคะสำหรับการมาเจอกันของพวกเราค่ะ
อยากจะบอกพี่แซคว่าขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยค่ะ
ผมก็ขอให้ น้องทั้งหกคนนะครับเป็น เด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับผม มันตั้งใจฝึกฝนนะครับผม
ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตก็แล้วกันครับผม

แล้วพบกับการต่อสู้ของเด็กดีน้ำใจงาม
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของพวกเขาได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
มังกรจิ๋วเจ้าพระยา
ซ่ามังกร
หัดร้องมันยากนะเอ้ยหัดรักมันยากกว่า
เหมือนพระรามเดินมากับหนุมานเลย